จากกรณีกระแสเรื่องของบัตรประชาชนที่จะมีการใส่ข้อมูลส่วนตัวเข้าไปเพิ่มเติมทั้งเรื่องของอาชีพและรายได้
ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนะคะ
ล่าสุดมีการทำภาพล้อเลียนขึ้นมา แล้วก็มีการสร้างแฮชแท็กขึ้นมาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ได้สร้างแฮชแท็กขึ้นมาใหม่ชื่อว่าสิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชน
เพื่อบอกเล่าว่ายังมีหลายเรื่องที่ควรระบุลงในบัตรประชาชน
ไม่ใช่แค่อาชีพและรายได้ มีทั้งแบบสาระจริงจังและมีภาพล้อเลียนค่ะ
ไปดูภาพแรกนี้นะคะกำลังแชร์กันอย่างแพร่หลายใน เฟซบุ๊ก
เป็นภาพล้อเลียนบัตรประชาชนที่ยาวเหยียด
และระบุข้อมูลต่างอย่างละเอียดค่ะ
ส่วนภาพที่สองนะคะเป็นภาพล้อเลียนขณะชายหนุ่ม

แต่พอได้เห็นผู้หญิงถึงกับปฏิเสธความรักของชายหนุ่มค่ะ
ต่อมานะคะเป็นสมาชิกทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่า
โพสต์ในแฮชแท็กสิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชน
บอกว่าควรเป็นข้อมูลทางการแพทย์ค่ะ
เช่นโรคประจำตัวหรือแพ้ยาอะไรบ้าง
ไปดูภาพต่อไปนะคะนี่คือภาพจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก
โพสต์ภาพล้อเลียนการ์ตูนสไปเดอร์แมน
ถือบัตรประชาชนระบุอาชีพและเงินเดือนไว้ชัดเจนค่ะ
นี่คือข้อความจากสมาชิกทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่า

ทวิตข้อความว่าสิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชนเหมือนเดิมก็ได้
เพิ่มเติมคือให้บัตรมันมีความเป็นสมาร์ทการ์ดจริง
นี่จะ สองพันสิบหก แล้ว เบื่อที่จะต้องถ่ายสำเนา
ภาพนี้ค่ะจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก
ทำภาพบัตรประชาชนล้อเลียนเหมือนกัน
ซึ่งก็ระบุอาชีพและรายได้เอาไว้สูงมากค่ะ
ถัดมาค่ะจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก

ระบุอาชีพโจรจริง

เป็นภาพล้อเลียนการทำงานของชิปแถบแม่เหล็ก

ระบุว่าแม้จะมีระบบที่ทันสมัย

เรายังคงนำบัตรไปถ่ายเอกสาร
และเซ็นสำเนาถูกต้องกันอยู่ดี